นี่ฉันชอบไปสวนสัตว์หรออ๋อ
สายพันธุ์คิวบาทั้งตัวขนสีขาวแซมสีส้มชมพู และสีส้มชมพูทั้งตัวที่สีสวยงามแปลกตาค่ะ
และที่เห็นมันกำลังยืนขาเดียวอยู่แบบนี้นะคะ แปลว่ากำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนนั่นเองค่ะ
สวนสัตว์มินิซูสร้างขึ้นบนพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ รวบรวมสัตว์เล็กไว้มากถึง สิบแปด ชนิด กว่า สี่ร้อย ชีวิตเลยค่ะ
นก sun conure ตัวเล็กนี่นะคะ ก็กำลังทานเมล็ดทานตะวันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ซึ่งนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับคนที่มาเที่ยวในมินิซูนะคะ สามารถให้อาหารสัตว์ปีกหรือว่าสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณนี้ได้
ทำให้ที่นี่มีเสน่ห์แล้วก็สนุกสนาน
โดยเฉพาะกับกลุ่มครอบครัวนะคะ ที่เดินทางมาอย่างที่นี่ค่ะ

ที่นี่ก็มีขายในราคาถุงละ ยี่สิบ บาท
เมล็ดทานตะวันและอาหารเหลวสำหรับสัตว์เล็ก

เดินวนๆอยู่รอบๆที่ตกแต่งด้วยน้ำตกและสภาพป่า
ที่เหมาะกับการให้นกอยู่อาศัย
ส่วนรอบนอกค่ะจะเห็นเป็ดแมนดาริน

บ้างก็เล่นน้ำบ้างก็หลบแดด
ขยับมากันที่สัตว์รุ่นใหญ่กันบ้างค่ะ

แลดูยังไม่คุ้นกับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะคะ

ส่วนเมแคทนั้นก็หลับพักผ่อนอยู่ในโพรงค่ะ
หรือว่าจะเดินให้อาหารกับแกะขนฟูกันก็ได้
มาดูกันที่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ

เต่าที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
เจ้าเต่าตัวนี้นะคะ เราต้องคิดท่าให้ดีก่อนค่ะ
ก่อนที่จะไปถ่ายรูปคู่กับเขา สัตว์ทุกตัวที่นี่นะคะ ล้วนแต่นำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อให้กลุ่มครอบครัวและทัวร์ได้
ชื่นชม โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวค่ะ และยังคงมีความสดใหม่

สำหรับเด็กๆที่ชื่นชอบสัตว์แปลกๆ

ก็พาเด็กๆมาดูสัตว์มาเที่ยวอะไรเงี้ย

เห็นว่าเพิ่งเปิดใหม่ก็เลยมาค่ะ อืม
ใช่ค่ะก็บรรยากาศโดยรอบก็โอเคดีอะค่ะ
แบบว่าสัตว์ก็น่ารักดี แต่ว่าแดดร้อนไปหน่อย

ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลท่ายางนะคะ
เลี้ยวจากถนนเพชรเกษมประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน